ข่าวเดินเคลียร์ด้านหน้าก่อนนะครับ ถอนเลยครับ

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นยูปีกยูปีกนู้นยูปีกนู้นยูปีกนู้นไปยูปีกนู้นเออ

ไม่ไม่รู้เลย ลบก่อนลบก่อนลบก่อน เอา ไม่ไม่รู้ที่อยู่ที่ไปโรงพักเลยก็ได้มั้งครับ โบโบโบครับโบ เอาเดี๋ยวเอา ขออนุญาตนำเลยครับ